อย่างที่บอกอะไรที่มันอยู่ในโลกออนไลน์มันอยู่ตลอดไป
ไม่แม้แต่กระทั่งทวิตต่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้

แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ามันน่าจะเป็นปัญหารอยร้าว
ที่จะก่อให้เกิดความหมางใจกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลหรือเปล่า
มันเริ่มมาปะทุมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วอะค่ะ

ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นว่าที่นะ
คุณทิมพิธาต้องออกมาโพสต์เบรกทุกดราม่าเลยนะคะ

เรื่องประธานสภาที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันมานี้
เป็นเรื่องความเห็นไม่ตรงกันของพักร่วมรัฐบาลที่เล็กมาก
ถ้าเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจให้พวกเรามา
ดังนั้นพักร่วมรัฐบาลต้องจับมือเกี่ยวแขนกันไว้ให้มั่นคง
ทำภารกิจยุติสืบทอดอำนาจรัฐประหาร
พาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยให้สำเร็จจงได้
พวกเราต่างก็รับทราบวิธีคิดหลักการเหตุผลของทุกฝ่าย
ชัดเจนแจ่มแจ้งในประเด็นนี้กันแล้ว
ดังนั้นผมขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภานี้
ให้พักร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนแต่ละพัก

ตอนนี้ขอให้ทุกพักเดินหน้าทำงานปรับจูนนโยบายร่วมกัน
ตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชนครับ
คือตอนนี้เอาเอาด่านแรกก่อน
ด่านแรกคือกรกตให้รับรองการเลือกตั้งรับรองสอสอให้ครบก่อน
และต้องไปด่านต่อไปประเด็นเรื่องของการ
โหวตประธานสภาอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้เขาไปคุยกันในวงเจรจาแบบนั้น
นักข่าวก็วันนี้เจอคุณทิมนะคะ

ยังไงขอฟังแบบชัดๆจากปากคุณทิมพิธาหน่อยได้ไหม คนก็มองว่าเหมือนทะเลาะกันในโซเชียล ยังไง บ้าง อ๋อครับ ก็ แค่เห็นต่างนะครับแล้วก็เป็นการแสดงออกของแต่ละทุกท่านแล้วก็คิดว่าประชาชนก็ได้รับทราบแล้วตัวผมเองก็ได้รับทราบแล้วก็คิดว่าต่อไปนี้ก็น่าจะกลับไปที่ทีมเจรจา
คุณทิมยังตอบประเด็นเรื่องที่มีนักวิชาการเสนอบอกว่า
ให้อาจารย์วันนอร์หัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ

แบ่งกันเป็นประธานสภาคนละสองปีเลยไหมล่ะ

ว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการกลับไปพูดคุยกันผ่านทีมเจรจาที่เคยตั้งไว้
ส่วนจะต้องใช้วิธีการโหวตไหมหรือยังไงเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงจุดนั้น
คือมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานอยู่แล้วที่จะมีความเห็นไม่ตรงกัน
แต่ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอส่วนที่จะมีกลุ่มแฟนคลับเพื่อไทย
เรียกร้องให้เพื่อไทยถอนตัวจากรัฐบาลในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
เขาเขาทำโปสเตอร์แจกกันแล้วนะอืมบอกว่าอาทิตย์นี้ไปรวมตัวกันเนี่ย
เพื่อไทยรวมพลังที่พักกดดันถอนตัวร่วมรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยนะคะ
คุณทิมก็บอกว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
แต่ก็ขอให้ได้พูดคุยปรับจูนกันเพื่อให้ประเทศเดินหน้า
เพราะมันมีงานใหญ่รออยู่อีกเยอะ ผมคิดว่าทีมเจรจาเขาก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่
ผมก็คิดว่าเราคุยกันอย่างรอบคอบเอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็สามารถปรับจูนกันได้เพราะว่าพวกเราทุกคนต้องจับมือกันให้แน่นครับเชื่อใจครับเชื่อใจทั้งทุกท่านครับ เวลาทำงานกันมันก็
เราเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ พรรคก้าวไกลเองคุณรังสิมันต์โรมก็บอกนะคะว่าการมีตำแหน่งประธานสภา
มันก็จะเกิดประโยชน์แหละถ้าเป็นคนของพักก้าวไกล
กลับกันถ้าก้าวไกลได้ที่นั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่

ก้าวไกลก็จะไม่ขอตำแหน่งประธานสภา
เพราะพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาลควรต้องได้ตำแหน่งนี้อยู่แล้ว
ส่วนที่เพื่อไทยออกประกาศผ่านทวิตเตอร์และเฟซบุ๊ก

ไม่ใช่วาระของพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
เชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อใจกัน
ไม่งั้นก็คงไม่ร่วมกันตั้งรัฐ
บาลกันแบบนี้หรอก ยืนยันว่าก้าวไกลจะไม่ทำร้ายใครหรือว่าเอาเปรียบ

เป็นอุปสรรคแล้วนะสำหรับยุคนี้เดี๋ยวนี้คนหนุ่มคนสาวก็เก่งกันเยอะ
บางครั้งอาจจะดีกว่าผู้สูงอายุด้วยซ้ำไป

พักอันดับหนึ่งจะมานั่งทำหน้าที่ประธานสภา
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย

ไม่อยากให้กระจายออกไปข้างนอก
ถ้ามัวแต่ทะเลาะกันความเชื่อมั่นมันก็จะลดลงด้วย
ก็อยากจะฝากทั้งสองพักให้เลือกคนที่เหมาะสม
และอาจารย์วันนอบอกว่าผมยินดีให้คำปรึกษาครับ
ไม่ทันซะแล้วล่ะครับอาจารย์วันนอร์ครับ
เพื่อไทยใช้สื่อออนไลน์นะครับในการตอบโต้พรรคก้าวไกล
บอกประธานสภาเนี่ยมีหน้าที่
ผลักดันนโยบายของทุกพักนะจ๊ะ
ไม่ใช่ผลักดันเฉพาะพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
แล้วอย่านะอย่าใช้วิธีจะเอามวลชนมากดดัน
นี่คือท่าทีจากเพื่อไทยสู่ก้าวไกลครับ
ทวิตข้อความบอกว่าประธานสภาควรเปิดทางผลักดัน
ไม่ใช่ผลักดันวาระของพักใดพักหนึ่ง
ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพักใด
ก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวงเจรจาพักร่วมรัฐบาล
พรรคแกนนำและทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่า
การจัดสรรตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรม

ในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกันก็ควรทำงานร่วมกัน
ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพักร่วมรัฐบาล
หลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนกดดัน
แต่ควรหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ
แล้วก็มีการโพสต์ต่ออีกบอกว่า
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเก้า ระบุว่า
ประธานสภาต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง
และเป็นประธานของสอสอทั้งสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลครับ
แล้วก็เพจพักเพื่อไทยนะครับ
ก็ยังโพสต์ตอกย้ำเมื่อกี้ทวิตเตอร์นะอันนี้มาเพจบ้าง
ยังโพสต์ตอกย้ำวันนี้อีกว่า
รัฐธรรมนุนมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก บัญญัติว่า
ประธานและรองประธานสภาจะเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองในเวลาเดียวกันไม่ได้
ประธานสภาจึงต้องผลักดันยติต่าง
ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชนเข้าสู่สภา
วันอาทิตย์นี้บ่ายสองจะไปยื่นข้อเสนอให้เพื่อไทย
ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลนั่น

ให้พักถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
และให้อิสระพักตัดสินใจจะร่วมรัฐบาลกับพรรคใดก็ได้
หรือจะเป็นฝ่ายค้านก็ตามอัธยาศัย
โอ้โห มีความเห็นจากนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
คือเป็นการร่ายยาวเลยนะถึงพักเก้าไกล
เพื่อเตือนสติสิบข้อใจความสรุปได้ว่า
ถ้าจะทำการใหญ่อย่าใจร้อนให้ถนอมน้ำใจกัน
อย่ามองมิตรเป็นศัตรูนะครับ
และต้องมีความใจกว้างในเรื่องการแบ่งปันตำแหน่ง
เรื่องหุ้นสื่อก็อย่าประมาทให้เตรียมหลักฐานและชี้แจงให้ดี
ขณะที่การหาเสียงสนับสนุนจากสวต้องเอาไมตรีเข้าแลก
และต้องสื่อสารไปยังด้อมด้อมส้มอะมั้งนะฮะให้อยู่นิ่งนะครับ
อย่าตอบโต้คนที่เห็นต่างให้ก้าวไปอย่างช้าบ้างก็ได้
เพราะถ้าก้าวเร็วไปหากหกล้มเรือแตกจะไปไม่ถึงฝั่ง
สมชัยศรีสุทธิยากรครับ